เหตุการณ์นี้หน่อยค่ะที่พัทลุง ตอนนี้ชาวบ้านเขาหวาดผวา ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีผู้ชายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มายิงปืน อยู่หน้าบ้านแล้วทีนี้ไม่รู้ว่าการมายิงปืนหน้าบ้านเนี่ยมันจะเป็นปมเกี่ยวกับการข่มขู่ผู้สมัครนายกอบตหรือเปล่า ครับอือฮึครับใกล้จะเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบตกันแล้วปลาย เดือนนี้ นะ ใช่ ค่ะ ถูกต้อง
ทีนี้มันมีกล้องวงจรปิดแต่กล้องวงจรปิดไม่ได้เห็นภาพหรอกนะแต่เสียงปืนเนี่ยมันดังชัดเลยเอาลองฟัง
ดูค่ะ เนี่ย ชัดเจนเลยค่ะแล้วเมื่อกี้เห็นเหมือนกับมอเตอร์ไซคันหนึ่งแวบผ่านไปเนี่ยนะ เสียงปืนเนี่ยรัวเลยนะ
ซึ่งอันนี้เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรนาขยาที่ควนขนุนพัทธลุง

จากกล้องวงจรปิดก็ต้องมาดูตอนเช้าอะค่ะ
ถนนสายหลักสิบควรน้อย
ที่บ้านเกาะศักดิ์อยู่ที่ตำบลพนมวังค่ะ
ซึ่งถนนที่เกิดเหตุเนี่ยคือมีบ้านสองฝั่งอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยนะคะ
แล้วจากการไปตรวจสอบดูเนี่ยมีกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มมตกอยู่ ห้า ปลอกที่ถนน
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วต้องไปตามหาว่าผู้ชายสามคนที่นั่งซ้อนสามมาเนี่ย
ก่อเหตุแล้วขี่หลบหนีไปทางไหน
ทีนี้เราไปคุยกับคุณยายเพื่อมนะบ้านที่ติดกล้องเนี่ยแหละค่ะ

ยายกับตาอยู่ที่บ้านหลังนี้กันสองคน
ยายไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องทะเลาะ
เบาะแว้งบาดหมางอะไรกับใครเลยเมื่อคืนนะนะพอปั้งปั้งปั้งปั้งได้ยินเสียงปืนแบบนี้ตกใจไม่รู้หรอกว่าเขายิงอะไร
ตอนเช้าชาวบ้านเขามาวิ่งออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านยายเพื่อมพอดีไง
เห็นเป็นปลอกกระสุนอยู่ตรงนี้ก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ทีนี้เอาจริงตรงข้ามบ้านคุณยายนะคุณผู้ชม
เป็นบ้านของนายสมใจนุ่นยัง
ซึ่งเป็นผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพนมวัง
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีการเลือกตั้งกันแล้วไงปลายเดือนนี้ด้วย
ทีนี้นักข่าวของเรานะได้ข้อมูลจากคุณยาย
คุณยายยืนยันว่ายายไม่ได้ไปมีเรื่องกับใคร
ก็ต้องข้ามฝั่งถนนไปถามบ้านตรงข้ามบ้านของนายสมใจสิ

ใช่ก็ไปคุยกับนายสมใจ
ซึ่งเป็นผู้สมัครเนี่ยนะแล้วก็ไปคุยกับภรรยา
คือนางสาวลักษณ์นุ่นยังอายุสี่สิบเก้าปี
ซึ่งเอาจริงครอบครัวนี้เขาก็กลัวค่ะ

ทางฝั่งภรรยาก็บอกว่าเอาจริง
ครอบครัวเราก็ไม่ได้ไปมีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใครนะ
แล้วการเลือกตั้งนายกอบตปลายเดือนนี้
ในพื้นที่มันก็ไม่ได้แข่งกันรุนแรง
ถึงขั้นต้องมายิงข่มขู่กันขนาดนี้
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หน้าบ้านนะคะ
ไม่รู้แหละว่าจุดประสงค์ของคนที่มาก่อเหตุเนี่ย

เออแต่มันก็กลัวเหมือนกันนะ
ซึ่งคิดว่าเอ๊ะพยายามบอกตัวเองตลอดเลยว่า

ทีนี้ล่าสุดตำรวจพอรู้ตัวแล้วนะ

แล้วก็เรียกตัวสามคนไปสอบปากคำต่อไป